ที่สวนของพี่ไมค์พี่รมพร
คือเรื่องของเรื่องมันก็มีอยู่ว่าแบบนี้ค่ะ
พี่ไมค์เขาอยากจะโชว์ต้นกล้วยประหลาด

แล้วก็เดี๋ยวเดาเอาตามอัธยาศัยกันเลยค่ะ
คือต้นกล้วยนะคะเป็นต้นกล้วยเล็กนะคะ

ด้านมันมีหัวปลีออกมาแล้ว
เดี๋ยวสักพักเราจะได้ดูภาพพร้อมกันเลยค่ะ

ต้นเล็กนิดเดียวเองแต่มีหัวปลีออกมาเฉยเลย

พี่ไมค์ก็เลยบอก เอฟ ซี เป็นภาษาอีสานว่า
เอาล่ะจ้าใครตีเลขได้ก็เอาเลยเด้อจ้า
เพราะว่าอายเฮ็ดว่าเป็นเด้อจ้า
นะคะแล้ว เอฟ ซี ก็ทำหน้าที่เต็มที่มากเลยนะคะ
เข้ามาแปะคอมเมนต์ไว้เพียบเลยค่ะช่วยกันตีความค่ะ
บ้างก็ว่า เก้าสาม บ้างก็ว่า หนึ่งหัว หนึ่งหนึ่ง ต้องมาแล้ว เอ๊ะ

นะเขาว่าเลขเบิ้ลต้องเข้านะงวดนี้นะคะ
ที่สำคัญพี่แจ๊กรีนเคยไปสวนของพี่ไมค์มาแล้วนะคะ

หนึ่ง สาม สี่หมู่แปดด้วยจ้านี่